ครอบครัวไหนที่เป็นยังไงกันบ้างนั่น
ได้ยินเสียงอยู่ไกลเนี่ยเอ๊ะทะเลาะกันหรือเปล่า
เดี๋ยวยายต้องไปดูสักหน่อยแล้วเรื่องครอบครัวคนอื่นเดี๋ยวคุณยายชอบมากเลยค่ะ
ได้แล้วค่ะ มายุ่งเรื่องครอบครัวของคนอื่นนะกับคุณยายในช่วง
ยายดาวข่าวอีหยัง โอ้ย
การยุ่งเรื่องครอบครัวของคนอื่นเนี่ยจริงๆจริงๆมันเป็นเรื่องถนัดของคุณยายอยู่แล้ว
คุณยายมีความรู้สึกว่าถ้าทำแล้วมันจะเหมือนมีความรู้รอบตัว
จริงก็รู้รอบตัวเราเนี่ยแหละรอบรั้วเราเนี่ยแหละ
คุณยายไปยุ่งมาสองครอบครัววันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
แล้วผัวก็ชมชมไม่รู้มีความลับมีสูตรลับอะไรในการทำอาหารทำกับข้าว

ไม่ ไม่เคยใส่ผงชูรสมันเย็นในห้องหัว หลานเนาะอย่างดอกพี่น้องเนี่ยเมีย
ผมแล้วบีแล้วเก่งเก่งแบบนี้แหละ อืม แล้วข้างหลังที่หมดถุงนั่นอะไรคะ โคตรแซ่บนี่ ก็แน่ละเซ แต่ว่ามันแซ่บนั่นไม่เห็นเหรอข้างหลังเขา

แล้วแล้วก็ชมเมียตัวเองอยู่ได้เก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้
กับข้าวอร่อยโดยเฉพาะของชอบแกงฟักทอง
คุณได้ถามจริงๆเถอะค่ะแกงฟักทองที่กินน่ะ
มันยังมี ฟักทองเหลืออยู่ไหมคะ สงสัย ว่าจะมีแต่ผงชูรสเป็นเป็นคนที่ไม่ใส่ผงชูรสเลย

จ่ายแล้ว
อาจจะว่าไปจากคลิปนี้นะคะ
คุณอาจจะมีข้อมูลมาบอกที่ถึง

เจ้าผงชูรสเนี่ยเขามันไม่ได้มีผลวิจัยอะไรนะคะ
ที่บอกว่าทานเยอะแล้วมันจะทำให้ผมร่วงเนี่ย
แต่ อย่างไรก็ตามการทำกับข้าวนี่
ใส่อะไรมากไปมันก็ไม่ดีเนอะ
น้ำปลาใส่มากไปเค็ม
น้ำตาลใส่มากไปหวานนี่ไง
เพราะฉะนั้นแล้วใส่ให้พอดีพอดีทุกอย่างก็อร่อยเยี่ยมไปเลยค่ะ
เอาครอบครัวถัดไปคุณยายไม่ยอมหยุดหรอก
เรื่องของการไปเผือกเรื่องชาวบ้านเขาเนี่ย
ครอบครัวนี้สามีร้องเพลงสรรเสริญภรรยาเขาร้องว่าอะไรนะขอฟังหน่อย
เกิดเป็นผู้ไอ้ชายต้องจำใจอดทน เมียใช้เมียบ่นต้องทนเก็บเอาไว้
เจ้าคอย เป็น ฉลาด ใช่เนื้อ เพลงนี่เหรอคะ
มันไปอีกนานถึงไหน
เคยได้ยินนะคะ ไว้ทรายเหมือนตายทั้งเป็น

ลองไหมเหรอ เมื่อกี้ยัง
หัวเอ้ย
ทานโทษนะคะนั่นเป็นการร้องเพลง
เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน
นี่ด่าเมียร้องเพลงด่าเมีย

เปลี่ยนไปทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงหน้าตาและลีลาน่ะ
นี่หน้าที่ของคุณก็คือดูแลเมียก็ดูแลไปสิ
ไปทำเป็นมีปัญหงปัญหาแล้วก็ไปร้องเพลงด่าเขา
เขาก็จับได้อยู่ดีเขารู้อยู่ดีแล้วสุดท้ายคุณก็ต้องทำเหมือนเดิม ผู้ชายตกเป็นทาสของเราซะเถอะนี่ คุณยายจะไปหาเรื่องราวเรื่องราวสนุกสนุกเรื่องราวของชาว